ส่วนอันนี้ก็เกือบจะหวิดเป็นเรื่องเศร้าเลยคุณนัทพงศ์
เช้านี้เนี่ยนะคะมีชาวประมงไปช่วยเหลือชาวโรฮิงญา
สิบคนค่ะอยู่กลางทะเลเลยลักษณะเกาะแผ่นโฟมลอยคออยู่คุณผู้ชมคะ
สิบคนนะคะแล้วก็อยู่แบบนี้สี่วัน
ต้องบอกว่าโชคดีจริงที่ชาวประมงไปเจอแล้วก็ช่วยเหลือกลับเข้าฝั่งได้นะคะ
และล่าสุดไม่ใช่แค่สิบคนนี้นะคะ มีชาวบ้านแจ้งว่าพบชาวโรฮิงญาอีก สี่สิบเอ็ด ชีวิต
ถูกทิ้งอยู่บนเกาะกลางทะเลอยู่ในสภาพหิวโซเลยค่ะ
นี่คือเมื่อช่วงเช้านะคะก็มีชาวประมงอวนปูบ้านปากบารา
ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูนไปพบภาพนี้ค่ะชาวโรฮิงญาสิบคน
เกาะแผ่นโฟมลอยเท้งเต้งนะคะอยู่กลางทะเลเป็นจุดที่อยู่ระหว่างเกาะบูโหลน
แล้วก็เกาะใหญ่ค่ะก็เลยช่วยนะคะเอาตัวขึ้นมานะคะ
แล้วก็ก่อกองไฟเพื่อให้ความอบอุ่นแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอละงู
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวทั้งหมดไปสอบปากคำที่โรงพักสพละงูนะคะ
ชาวโรฮิงญาทั้งสิบคนเนี่ยก็ได้สอบสวนผ่านล่ามบอกว่า
ทั้งหมดเนี่ยเป็นชาวยะไข่กำลังจะไปอินโดนีเซีย
แล้วก็หลบหนีออกมาจากศูนย์พักพิงของ ยู เอ็น ที่บังคลาเทศค่ะ
ก็อาศัยมากับเรือนี่แหละมีผู้ร่วมกันเดินทางเยอะเลยเป็นจำนวนมาก
ทั้งสิบคนนี้ถูกบังคับให้กระโดดลงจากเรือเพราะว่า
คลื่นลมแรง ก็อาศัยพยุงชีวิตตัวเองมาด้วยแผ่นโฟม
แล้วลอยคออยู่ในทะเลเนี่ยค่ะลอยแบบนี้มาสี่วันคือกำลังจะหมดแรงแล้ว
โชคดีค่ะที่มีชาวประมงผ่านมาเห็นแล้วก็ช่วยเหลือไว้ได้ทันนะคะ
ล่าสุดทางฝ่ายปกครองอำเภอละงูก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
อีกทางนึงค่ะบอกว่าพบชาวโรฮิงญาอีก สี่สิบเอ็ด คน
จำนวนนี้มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายเด็กก็มี
นี่ค่ะอยู่ริมชายหาดเกาะกล้วยที่อำเภอละงูจังหวัดสตูน
ก็ไปตรวจสอบค่ะแล้วก็นำตัวทั้งหมดขึ้นเรือ
กลับเข้าฝั่งไปสอบสวนต่อไป
เป็นอันว่าวันนี้วันเดียวนะคุณนัทพงศ์
ที่สตูนเนี่ยพบชาวโรฮิงญาถึง ห้าสิบเอ็ด คนด้วยกันค่ะ